ส่วนเรื่องของโค้ชเอกครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีการเปิดเผยเกี่ยวกับชีวิตความเป็นมาของโค้ชเอกนะครับ
โดยท่านรองเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาวที่เชียงรายนะครับ
ได้พูดถึงโค้ชเอกเอาไว้นะครับ
พระครูประยุทธ์เจติยานุการรองเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
บอกว่าโค้ชเอกหรือว่านายเอกพลจันทวงศ์วัยยี่สิบห้าปี
พ่อของแม่พ่อกับแม่ของโค้ชเอกเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่อายุประมาณสิบปีนะครับ
ชีวิตตอนเด็กโค้ชเอกก็บวชเนรอยู่ที่วัดสายเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่า
แล้วก็เข้ามาเรียนพระปริยติธรรมที่วัดเสาหินจังหวัดลำพูน
หลังจากนั้นก็ศึกนะครับแล้วก็ไปดูแลย่าซึ่งแก่ชะลาแล้ว
มีบ้านอยู่ใกล้วัดสายเมืองที่ฝั่งพม่า
ต่อมามีคนที่รู้จักชักชวนโค้ชเอกให้มาช่วยงานที่วัดพระธาตุดอยวาว
เมื่อสักประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ
ท่านรองเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยวาวบอกว่าโค้ชเอกเป็นคนมีระเบียบวินัย
มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทุกวันช่วงเช้าก็จะช่วยเหลือทำงานบ้านให้กับคุณย่าก่อนที่ฝั่งทางพม่า
หลังจากนั้นสายประมาณเก้าโมงโค้ชเอกก็จะเดินทางเข้ามาที่แม่สายนะครับ
มาช่วยงานที่วัดพระธาตุดอยวาว ก็ทำความสะอาดวัดประสานงานช่วยเหลืองานด้านต่างๆในวัด
แล้วสักบ่ายสามโค้ชเอกก็จะไปปั่นจักรยานไปซ้อมฟุตบอลไปคุมทีมซ้อมเด็กๆนะครับ
ก็ไปทั้งในพื้นที่อำเภอแม่สายแล้วก็อำเภอเชียงแสน ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อฝึกฝนร่างกายของเด็กให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ
ยืนยันว่าโค้ชเอกเป็นคนดีไม่ดื่มสุราไม่เที่ยวเตรไม่เที่ยวกลางคืนช่วยเหลืองานวัดเป็นอย่างดี
ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้กับทางครอบครัวแล้วก็ทางวัดมาก่อนเลย
เป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ เป็นคนไม่เที่ยวกลางคืน เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยงานวัดอย่างสม่ำเสมอ งานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีข้อบกพร่องนะครับ
ก็อย่างที่เรารู้เข้าใจกันทุกคนในวัดว่าโค้ชเอกเป็นคนใจกว้าง เป็นคนคอยช่วยเหลือคนอื่น
เป็นคนที่แข็งแรง อันนี้ส่วนหนึ่งในลักษณะนิสัยของโค้ชเอกนะฮะ
ส่วนที่สอง อัตมาก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่โค้ชเอกมาอยู่วัดดอยวาวเนี่ย
ไม่เคยสร้างปัญหาให้กับวัดไม่เคยชกต่อยไม่เคยมีปัญหา
ถ้าหลายคนสังเกตเนี่ยในวัยของโค้ชเอกยี่สิบห้าเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อน
แต่จะมีเด็กๆที่ฝึกกีฬาด้วยกันหรือซ้อมกีฬาด้วยกันนี่แหละ
ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของโค้ชเอก นอกจากคุณย่าและคุณอา
พระครูประยุทธ์ท่านก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์เด็กกับโค้ชเอก
ติดอยู่ในถ้ำหลวงตอนนั้นก็เป็นห่วงมากว่าทุกคนเนี่ย
จะกินจะนอนจะอยู่กันอย่างไร เวลาก็ผ่านไปนะฮะช่วงค้นหา
จนถึงวันที่มีข่าวว่าเจอทุกคนแล้วตรงจุดเนินนมสาวก็รู้สึกดีใจมาก
หลังจากออกจากถ้ำได้แล้วเชื่อว่าโค้ชเอกก็คงจะได้รับประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น
แล้วก็คงจะมุ่งมั่นในการทำความดีเพื่อตอบแทนคนทั้งโลก
รวมถึงทีมกู้ภัยจากทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ
ที่ช่วยเหลือโค้ชเอกกับเด็กๆออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย คงเป็นคงเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่หลังจากโค้ชเอกได้ออกมาแล้วเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกประการที่เกิดขึ้นเนี่ย จะช่วยให้โค้ชเอกเนี่ย มีกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตที่เรียกได้ว่า เป็นบุคคลที่มี เอ่อเรียกได้ว่า
ตอบแทนสังคม เป็นคนดีของปู่ย่าตายายของคุณน้าคุณอา ของครูบาอาจารย์
อันนี้สิ่งที่อาตมาเชื่อ